คุณผู้ชมครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่า

วันนี้ครับเราจะไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันว่า
อะไรคือสาเหตุที่ทำให้รัฐนั้นต้องเปิดเสรีท่อก๊าซ

ที่จะเปิดกิจการท่อส่งก๊าซธรรมชาติแบบเสรีนะครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ระยะการดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับผม
ผมเข้าใจความกังวลของทุกท่านเป็นอย่างดี
เพราะนอกจากเรื่องของน้ำมันที่ถูกนำมาใช้มากขึ้นแล้ว

อาจจะถูกนำมาใช้มากขึ้นเรื่อยด้วยเช่นเดียวกันครับ

จึงพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบจากกูรูด้านพลังงาน

และแชร์ข้อมูลได้อย่างรอบครอบครับ

เหตุผลของการเปิดเสรีกิจการก๊าซธรรมชาติเนี่ย

เป็นหนึ่งในวาระปฏิรูปด้านพลังงานของประเทศ
ซึ่งเราได้รับคำแนะนำจากสภาปฏิรูปแห่งชาติสปช.
ซึ่งปัจจุบันแปรสภาพมาเป็นสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปนะครับ
หัวใจสำคัญก็คือเพิ่มระดับการแข่งขัน
ตั้งแต่ห่วงโซ่การประกอบกิจการของเขา
ตั้งแต่ต้นน้ำการขุดเจาะหาก๊าซ
ปัจจุบันเนี่ยมันมีผู้เล่นรายใหญ่ อยู่ไม่กี่ราย อืมครับ
การเปิดเสรีเหล่านี้และเรื่องของกฎกติกานะครับ
จะมีผลประโยชน์ต่อภาคประชาชนยังไงบ้างครับ
คำถามว่าในแต่ละ segment ของกิจการก๊าซธรรมชาติ
มีระดับการแข่งขันมากน้อยแค่ไหน นะครับ ครับ
คำตอบก็คือมีการแข่งขันแต่ว่าระดับการแข่งขันยังแตกต่างกัน
ใน segment ที่ หนึ่ง ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือการแข่งขันของการผลิตก๊าซธรรมชาติ
ปัจจุบันในประเทศไทยประมาณ สาม ใน สี่ ก๊าซธรรมชาติเนี่ยมาจากอ่าวไทย
มีผู้ผลิตหลายราย แต่ว่ามีผู้ผลิตรายใหญ่อยู่เพียงแค่สองราย
นะครับก็คือปตทสผซึ่งคือบริษัทลูกของปตท สัญชาติไทย ครับ
กับบริษัทเชฟรอนสัมภาษณ์อเมริกันนะครับแล้วก็มีบริษัทย่อยๆอีก สามสี่ บริษัท
ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่มากนัก แต่เราพบว่าระดับการแข่งขันจะเพิ่มสูงขึ้น
ก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยกำลังลดลง เพราะฉะนั้นเราเริ่มเปิดมิติ อืม
ในการที่จะต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากต่างประเทศ
เมื่อก๊าซธรรมชาติเข้ามาถึงประเทศไทย เช่นที่ระยอง
เข้ามาแล้วก็จะมีกติกาที่จะเปิดว่า
ถ้าคนที่ต้องการใช้ท่าเรือนี้ ก็สามารถที่จะใช้ได้ ครับ
เพราะท่าเรือจะต้องเอาก๊าซที่ว่าเนี่ยขึ้นบนบกแล้วก็กระจายใส่ท่อ
กติกานี้ก็จะมีสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
หัวใจสำคัญของธุรกิจก๊าซธรรมชาตินั่นก็คือความชัดเจน
ในการลำเลียงก๊าซเข้าท่อและการนำก๊าซออกจากท่อนั่นเองนะครับ
ซึ่งมีข้อบังคับและก็จะทำให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับ
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบข้อมูลอย่างถูกต้องแล้ว
อย่าลืมแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นี้ด้วยนะครับ
ส่วนครั้งหน้าจะตรวจสอบข้อมูลอะไรต้องเช็คก่อนแชร์นะครับ